ทุกผู้ชมครับก่อนจะไปติดตามความคืบหน้าของวันนี้กันนะครับ
เราไปทวนกันหน่อยว่าทั้งสิบสามคนที่ตอนนี้ยังอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เป็นใครกันบ้างมีใครกันบ้างอายุเท่าไหร่อยู่โรงเรียนอะไรนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ก็มีโค้ชเอกหรือว่าเอกพลจันทวงศ์อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
มีเด็กชายอดุลสามออนอายุสิบสี่ปี นักเรียนชั้นมสองโรงเรียนเวียงพาน
เด็กชายประจักษ์สุธรรมหรือว่าน้องโน้ตอายุสิบสี่ปี
เป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์
เด็กชายนัทธวุฒิธาคำทรงหรือว่าน้องเติ้ลอายุสิบสี่ปี
อยู่ชั้นมสองโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์
มีนายพิพัฒน์โพธิหรือน้องนิกอายุสิบห้าปี
อยู่ชั้นม๓โรงเรียนบ้านสันทราย
เด็กชายพานุมาตรแสงดีหรือน้องมิกซ์อายุสิบสามปี
นักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์
เด็กชายดวงเพชรพรมเทพหรือน้องดอมอายุสิบสามปี
เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งโรงเรียนแม่สายประสิทศาสต
เด็กชายชะนินวิบูลรุ่งเรืองหรือว่าน้องไตตันอายุ สิบเอ็ด ปี
เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนอนุบาลแม่สาย
เด็กชายเอกรัฐวงศุกร์จันทร์หรือว่าน้องบิวอายุสิบสี่ปี
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนดรุณราชวิทยา
นายพีรพัฒน์สมเพียงใจหรือว่าน้องไนท์อายุ สิบหก ปี
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์
นายพรชัยคำหลวงหรือว่าน้องตีอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนบ้านป่ายาง
เด็กชายสมพงษ์ใจวงหรือว่าน้องพงศ์อายุสิบสามปี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์
และเด็กชายมงคลบุญเปี่ยมอายุสิบสามปี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านป่าเหมือด
นักฟุตบอลนี่ก็อายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบหก ปี
อายุน้อยที่สุดก็ น้องไตตันอายุสิบเอ็ดปีอยู่ปหกเท่านั้นนะครับ
โรงเรียนอนุบาลแม่สายนะฮะ
วัติของทีมฟุตบอลหมูป่าคาเดมี่แม่สายนะครับ
เป็นทีมฟุตบอลที่รวมตัวกันมาประมาณสามปีแล้ว
ใช้ชื่อว่าทีมฟุตบอลทีนทอล์กนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อทีมหมูป่าคาเดมี่
สปอนเซอร์ที่ให้การสนับสนุน
ก็เปลี่ยนชื่อมาประมาณสองปีเสร็จ
จุดเริ่มต้นก็มาจากการรวมตัวกันของเด็กในอำเภอแม่สาย
ก็มีเด็กในกลุ่มชาติภัณฑ์ต่างด้วยที่มีใจรักในฟุตบอล
ก็มาสมัครนะครับมาเข้าร่วมในการฝึกซ้อมฟุตบอล
เพื่อไปแข่งขันในทวนาเมนต์ต่างในพื้นที่นะครับ
ปัจจุบันมีอยู่สี่รุ่นนะครับของทีมนี้นะครับ
มีรุ่นอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปีรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
อายุไม่เกินสิบเจ็ดปีแล้วก็ไม่เกินสิบเก้าปี
รวมแล้วในทีมเนี่ยมีประมาณเจ็ดสิบคน

ที่เขาจะชอบทำกิจกรรมอื่นอีก
จากมาฝึกซ้อมฟุตบอลมาแข่งฟุตบอลด้วยกันเนี่ย

ขี่ไปท่องเที่ยวไปทัศนศึกษา
ขี่ไป เข้าไปในถ้ำหลวงที่ขุนน้ำนางนอนนี่

เคยขี่จักรยานไปกันถึงลาวแล้วนะ
คือพรมแดนต่อจากทางแม่สายไปที่ลาวมันก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ

ล่าสุด โค้ชนพรัตน์กันทวงศ์เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของหมูป่าอะคาเดมี่นะครับ
เอกที่ติดอยู่ในถ้ำเป็นผู้ช่วยนะครับ
บอกว่าในสิบสามคนที่ติดในถ้ำหลวงเนี่ย
มีอยู่สามคนที่ยังไม่ได้สัญชาติไทย
นะฮะอันนี้คือโค้ชนพรัชนะครับ
คนนั้นก็คือโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์
มีน้องตีพรชัยคำหลวงแล้วก็น้องอดุลสามอ่อนนะฮะ
โค้ชนพรัชบอกว่าเป็นคนในพื้นที่เดียวกัน
แล้วก็โค้ชเอกเนี่ยทำงานมาพร้อมกันตอนที่ตั้งทีมนะ

เพราะว่าโค้ชนพรัชเนี่ยนามสกุลกันทะวง
โค้ชเอกนามสกุลจันทวงศ

นี่คือทั้งสิบสามคนนะครับที่ตอนนี้ยังติดอยู่ในถ้ำนะ